ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ตามตัวเจอแล้วนะครับ
ที่นครศรีธรรมราช คือมี ลูกของคุณตาวัย แปดสิบห้า ปีเนี่ย
เอาคลิปนี้ออกมาเพื่อจะตามหาตัวคนที่เข้ามาข่มขู่มารีดเงิน
เอาเงินจากคุณพ่อเข้าไป บอกว่าทำมาห้าปี ค่ะ
รวมเงินแล้วเนี่ยหลักห้าแสนกว่าบาทนะฮะ
เข้ามาในบ้านมาข่มขู่มาหยิบเงินไปเนี่ย
มาหลายวันด้วยมาตั้งห้าปีอะเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไม่ใช่เลย นะ ไม่มี

คือแต่ละคลิปที่มาเนี่ยจะหลักร้อยหลักหลักสิบห้าสิบก็ได้
สามร้อยอย่างนี้นะฮะแต่ลูกเขาบอกว่าคุณตาเนี่ยจะจดเอาไว้ทุกครั้ง
ลูกบอกว่ายืนยันว่าหลักแสนนะ ห้าแสนได้ประมาณห้าปีนะครับ ค่ะ
คุณตายุแปดสิบห้าปีนะครับเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับ
ถูกผู้ชายคนนี้เข้ามาที่บ้านแล้วมารีดไถเงินเป็นประจำ
อยู่ที่ชุมชนจำปาขอมที่นครศรีธรรมราชนะครับ
คือบ้านของคุณตาตรงนี้เปิดเป็นร้านถ่ายเอกสารด้วย
แล้วก็อยู่กับลูกสาวคุณตาแปดสิบห้าแต่ลูกสาวเนี่ยที่อยู่ด้วยเนี่ย
ก็มีอาการสติไม่ค่อยสมประกอบอยู่กันสองคนมีลูกสาวอีกคนนึงทำงานอยู่กรุงเทพ
ทีนี้ลูกสาวที่อยู่ที่กรุงเทพบอกว่าเริ่มผิดสังเกตก็คือ
หายไปเรื่อยเลยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่บ้านที่นครศรีธรรมราช
ถึงเห็นว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าบังสันเป็นคนในระแวกบ้านนี่แหละ
เข้ามาที่บ้านเป็นประจำมาข่มขู่มารีดไถมาเอาเงินจากพ่อ
ถามพ่อว่าทำมานานหรือยังพ่อบอกห้าปีได้
แล้วพ่อบอกเวลาเขามาเอาแต่ละครั้งเนี่ยจะหลักเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ในคลิปเราจะได้ยินเสียงหลักร้อยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้
เพราะลูกสาวบอกว่าคุณตาเนี่ยจะจดเอาไว้ทุกครั้ง
สันมาครั้งหนึ่งค้นเงินเอาเงินหยิบเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
ตาก็จดเอาไว้รวมแล้วเนี่ยห้าแสนกว่าบาท
ถามว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจ ลูกสาวบอกก็ไปแจ้งแล้ว ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าได้เป็นลักษณะลงบันทึกประจำวัน
ให้เหตุผลว่าพ่อเนี่ยในฐานะเจ้าของทรัพย์สิน
ต้องมาแจ้งความด้วยตัวเอง บอกพ่อแล้วว่าให้ไปแจ้งความ
แต่พ่อไม่ไปแจ้งความพ่อบอกว่ากลัว
ไม่อยากมีเรื่องกับบังสันที่มารีดไถ

ก็ให้ลูกสาวเนี่ยไปยื่นเรื่องที่ศาล
เพื่อให้พ่อเป็นบุคคลไร้ความสามารถ
ลูกสาวจะได้ดำเนินการแทนพ่อได้
แต่ลูกสาวบอกโอ้โหกว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้นอะ ใช่ใช้กระบวนการ
ใช้เวลา ถูกต้องมันจะอีกนานไหมล่ะก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลนะครับเผื่อจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือได้บ้าง ล่าสุดนะ
นะครับเราคุยกับลูกเขยของคุณตานะครับลูกเขยบอกว่า ตรวจสอบเนี่ย
พบว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาห้าปีนะ

แต่ลูกเขยยืนยันว่าห้าปีแล้ว
ทุกครั้งที่บังสันเข้ามาเนี่ย

ว่ามาหยิบเงินไปเท่าไหร่

บางทีก็มาขอไปเลยแล้วพ่อมีอาการหลงหลงลืมด้วยนะเชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการด้วย
มันจะมีอีกคนนึงเป็นผู้หญิงขี่จักรยานยนต์มาส่งทุกครั้ง พยายามทำประตูเหล็กดัด
เพื่อไม่ให้เข้ามาที่บ้านแต่พ่อตาก็ไม่ให้ติดเหล็กดัดอีก
ไม่ให้ติดประตูเหล็กอีกเนี่ย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฮะ
คือเงินที่มันเสียไปแล้วเนี่ยลูกเขยบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
แต่ก็ไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็วันละสองสามสี่ห้าครั้งแล้วแต่จังหวะได้เงินวันนี้ได้ไปเท่าไหร่ถ้าเกิดยังไม่พอก็จะกลับมาอีกแล้วในคลิปก็
จะมีเสียงบางทีขอห้าหกร้อยขอพันหนึ่งขอสองพันผมว่ามันเยอะนะ
พ่ออันนี้พ่อให้หรือหรือเขามาเอาไปยังไง
เขาบอกว่าเขามายืมแต่แล้วลูกสาวก็ถามกลับว่ายืม
แล้วพ่อเคยได้คืนบ้างไหมที่ผ่านมาพ่อบอกไม่
เขาก็ทำหัวเราะหัวเราะไม่พ่อเขาเคยควักให้มันก็เอามือล้วงเข้าไปเลยในกระเป๋า
ล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
พันธบรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ท่านก็ไม่นิ่งเฉยฮะ
ลงพื้นที่ไปดูบ้านคุณตาเจอบังสันพอดี
กำลังจะมาบ้านตาอีกแล้ว จะมาก่อเหตุพอดี นั่นไง
ก็เลยคุมตัวไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
บังสันนี่ปรากฏว่ามีบัตรผู้ป่วย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นโรคทางจิตเวท

ที่เหลือได้จะขยายผลต่อไปเกี่ยวกับผู้ปกครอง
ว่าคนดูแลบังสันว่าปล่อยเขามาทำแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะแล้วเอาเงินเข้าไปเท่าไหร่กันแน่อะไรยังไงเนี่ยฮะ
นะคะก็ฝากเจ้าหน้าที่ฝากตำรวจดูให้หน่อยนะคะ